พาคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
เคยเจอไหมคะกิ้งกือ

แล้วถ้าคุณผู้ชมเจอแบบเป็นกองทัพนับล้านตัว

ใช่ค่ะ ลุกจริง
ใช่คือเห็นแล้ว ขนลุกมันมัน ยึกยึก ยุยยุยอะนะคะ อ่าเนี่ยคือชาวบ้านเขาร้อง อา มาเต็มไปหมดเลยอะอา
วอนเธอใครก็ได้ช่วยทีนะคะนี่เป็นกองทัพกิ้งกือสามสี่ล้านเป็นล้านตัว
ไต่ยั้วเยี้ยอยู่ตรงไหนบ้างอะอยู่ตามกำแพงบ้านของชาวบ้าน
อยู่ตามเสาอยู่บนพื้นถนนน่ะนะคะสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บ้าน
บ่อปูหมู่หนึ่งตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าเดือดร้อนกันไปแล้วกว่าสี่สิบหลังคาเรือนชาวบ้านเขาทำยังไงอะ
เขาแก้ปัญหาอย่างเดียวด้วยการซื้อยามาฉีดแล้วพ่นเอง
แล้วมันก็เลยพอพอฉีดพ่นเสร็จปุ๊บทีนี้มันก็มีซากไง
ซากกิ้งกือตายเกลือนเลยอะค่ะนี่นี่นี่นี่
ฉีดกันอยู่แบบนี้ฉีดตามกำแพงบ้านเพราะเขาก็ไม่อยากให้มันเข้าบ้าน
พี่ชาวบ้านท่านนี้นะคะชื่อว่านางสาวอำมาราคิมผลค่ะ
อายุห้าสิบห้าปีเล่าแบบนี้โอ้ยอยู่มานานแล้ว
อยู่ที่นี่มาไม่เคยเจอเลยกิ้งกือเยอะอะไรขนาดนี้
เคยเห็นแต่ในข่าวจนมาเจอกับตัวเองเป็นแบบนี้มาเป็นเดือนแล้ว
คนในพื้นที่หวาดภาวะกลัวกิ้งกือกันไปหมดเพราะอะไร
กลัวมันจะไปไต่เกาะตามตู้เสื้อผ้าตามเสื้อผ้าที่เราใส่
แล้วไปเกาะตามอาหารที่สำคัญเขาบอกตอนนอนหลับอะ
ไม่เป็นสุขเลยกลัวมันจะไต่เข้าปากเข้าหู ใช่น่ากลัวมาก
จริงหาทางกำจัดแล้วพี่ปอทั้งฉีดยาฆ่าแมลงยากำจัดปลวก
แต่กลายเป็นเฮ้ยไม่ไปไม่พอมามากขึ้นเรื่อย ค่ะ
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านเราว่ายังไงคุณสิริเพ็ญปัญญาเพิ่มบอกว่าที่ผ่านมา
อบตดอนแก้วอะเขามาฉีดพ่นยาแล้วนะแต่กิ้งกือมันไม่หายไปอะ
ก็ฝากได้ไหมอะฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่พอจะมีความรู้เรื่องนี้
มาช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำให้กับชาวบ้านถึงวิธีการกำจัดกิ้งกือเหล่านี้ออกไปหน่อยค่ะ
ใช่บางทีมันไม่ถูกวิธีนะมันก็เลยยังไม่สามารถกำจัดได้หมดอะนะ
ท่านใดมีความรู้แนะนำหน่อยเราไม่รู้เนอะเราก็ไม่รู้
ไม่ได้เคยคิดว่ามันจะเยอะอะไรขนาดนี้นะคะ อืม ค่ะ อ่าส่วน